คุณผู้ชมฮะดูคลิปนี้กันหน่อยนะฮะแต่ต้องดูให้จบนะครับ
คือคลิปนี้เป็นคลิปที่เพจแม่ทัพลิงสามทับหนึ่งเขาเอาไปโพสต์ไว้
เป็นภาพของเนรรูปหนึ่งแล้วก็ร้องห่มร้องไห้เสียใจ
มีการเขียนแคปชั่นบอกว่าความรักก็เป็นแบบนี้แหละ
ขนาดใส่พระเหลืองก็ยังมีเวรมีกรรมเรื่องความรัก

บอกว่าเป็นกำลังใจให้ครับความรักก็แบบนี้แหละ
รวมทั้งข้อความแปะในคลิปบอกว่าเราขอโทษนะ
ที่ทำให้เธอต้องรำคาญแล้วก็มีอีกหนึ่งข้อความนะครับ
ขนาดอยู่กับผ้าเหลืองยังเสียน้ำตาเลย
ทำไงเนอะก็ในเมื่อเรามีกรรม
หลังจากคลิปถูกเผยแพร่ออกไปในโซเชียลเพียงข้ามคืนเดียวนะครับ
เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์คอมเมนต์หนักมากคุณ
หนักถึงขนาดไหนรู้ไหมฮะว่าเหมาะสมหรือเปล่า
นี่เนรอกหักถึงขนาดต้องมาแบบโอ้โห
ร้องขอความเห็นใจในโลกโซเชียลเลยเหรอ?
เป็นเนรอกหักได้ยังไงอะไรแบบนี้นะฮะ
เป็นเนรไม่ตัดเรื่องความรักเหรอยังมีกิเลสอะไรต่างนานา
คนเข้าไปคอมเมนต์หนักมาก
ทีนี้ผู้สิทธิ์ข่าวไทยรัฐของเราอยากรู้ความจริงครับ
ได้เจอกับสามเณรในคลิปอายุ สิบห้า ปี
อยู่ที่วัดซึ่งเป็นโรงเรียนในอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะฮะ

ความจริงมันโอละพ่อเลยพี่ โอละพ่อเลยโยม เนรไม่ได้เป็นแบบนั้น
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของความรักหรืออกหักแต่อย่างใด
แล้วก็เนรก็พาผู้สิทธิ์ข่าวของเราไปพูดคุยกับครูที่ปรึกษาของเนรด้วยนะครับ
เนรบอกว่าเพจดังกล่าวนำคลิปของเนรไปโพสต์ในทางเสียหาย
ส่วนสาเหตุที่ร้องไห้เพราะอะไรรู้ไหมฮะ

เพราะว่าคุณปู่ของเนรเนี่ยโยมปู่เนี่ย
ลื่นล้มหัวฟาดพื้นอาการปางตาย

เนรก็โชว์ให้ดูบอกอาการของคุณปู่ปางตายแบบนี้
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเข้าห้องไอซียู
เนรสงสารปู่ที่ลูกหลานแต่ละคนอยู่คนละพื้นที่กัน
เพื่อให้ญาติมาเยี่ยมปู่
ภาษาที่พูดในคลิปเป็นภาษาสวยฮะ

ดังนั้นคนที่เอาคลิปไปลงอาจจะฟังไม่ออก
ไม่รู้ว่าเนรพูดว่าอะไรแต่จริงเนรแปลให้ฟังนะ

ขอให้ปู่หายจากการป่วยเร็ว
ขอให้ลูกหลานทุกคนกลับบ้านมาหาปู่

นี่ครับเนรอธิบายชัดเจนนะคุณนะ

อย่างไรก็ตามเนรบอกว่าจะให้อภัยทางเพจครับ
หากเพจลบคลิปแต่ถ้าไม่ลบ
จะดำเนินการทางกฎหมายถึงที่สุดนะฮะ
เขาเอาคลิปเราไปดัดแปลงแล้วคือสิ่งที่เราพูด
เราไม่ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องอกหักอะไรทั้งสิ้น
เราพูดเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าปู่เราเข้าโรงพยาบาล

คนหนึ่งก็อยู่สระบุรีคนหนึ่งก็อยู่สุโขทัย

เพราะบางคนเขามาไม่ได้เราจะได้รู้
นี่นะฮะเนรก็อธิบายให้ฟังชัดเจนนะครับ
ส่วนครูที่ปรึกษาของเนรก็ยืนยันว่าคลิปดังกล่าว
ระบุข้อความทำนองอกหักนั้นมันไม่เป็นความจริง
เนรได้โทรมาหาแล้วก็พูดคุยเป็นภาษาสวย

ก่อนที่จะตัดสินใจนำคลิปร้องไห้
แล้วก็ใช้ภาษาสวยนะฮะแล้วก็เป็นไปตามภาษาเด็กนะฮะ
เพราะว่าด้วยความเป็นห่วงคุณปู่จนกลายเป็นข่าวดังนะฮะ
ทีนี้ไม่อยากให้เนรเสียหายนะครับ
ก็อยากให้ทางเพจลบคลิปนะครับ
ผมเข้าไปดูทางเพจแม่ทัพลิงสามทับหนึ่งเนี่ย
คลิปนี้ยังไม่ถูกลบนะคุณ

แล้วก็ยังมีคนที่ไม่รู้ความจริงเข้าไป

จะได้อธิบายให้คนในโซเชียลเขาเข้าใจเนรด้วยนะฮะ
เขาถึงต้องบอกว่าเสพข่าวต้องเสพข่าวหลายด้าน
ดูจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือด้วยนะคะ